ข่าวของนายกค่ะนายกที่ว่าเนี่ยไม่ใช่นายกตู่นะคุณผู้ชม
เป็นนายกหยองค่ะชวนศิลปินตลกร่วมทำบุญสมาคมนั่นเองนะคะ
งานนี้เรียกได้ว่าอิ่มบุญแล้วก็อิ่มเสียงฮาเสียงหัวเราะกันด้วยค่ะ
เพราะว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้คุณหยองลูกหยี
ในฐานะนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยคนใหม่
เชิญชวนศิลปินตลกไม่ว่าจะเป็นผ่อดมพี่มัมพี่ส้มเช้ง
สามช่าพี่ตีดอกสะดาวถั่วแระเชิญยิ้มมาร่วมทำบุญกัน
ให้กับศิลปินตลกผู้ล่วงลับค่ะและยังรดน้ำผู้ใหญ่เอาเลิกเอาชัยนะคะ
งานบุญในครั้งนี้ก็ยังได้พระหม่อมเหยินค่ะ
ซึ่งบวชตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นนะคะมาร่วมในพิธีสำคัญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
องลูกหยีเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่ามีความเชื่อว่าการนำเอาภาพศิลปินตลกผู้ล่วงลับมาแขวนเอาไว้
อาจจะทำให้ที่ผ่านมาการทำงานของสมาคมมันดูติดขัดค่ะ
ส่วนปัญหาความขัดแย้งภายในสมาคมนายกหยองยืนยันว่าจะเคลียร์ให้หมดเลย
จะได้ให้วงการตลกเนี่ยกลับมามีเสียงหัวเราะกันเหมือนเดิมนะฮะ
แถมยังแง้มโปรเจกต์หนังที่จะร่วมกันทำกับพี่หม่ำในฐานะสมาคมศิลปินตลกอีกด้วยล่ะค่ะ
ปกติเราจะลดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แต่วันนี้เนื่องจากว่าผมโดนเกจิอาจารย์พระหลายท่านทักว่า
สมาคมตรงนั้นเนี่ยข้างหน้ามันเอารูปคนตายตลกที่ตายแล้วติดเป็นแถวอย่างนี้
ติดเป็นแถวอย่างนี้มันเหมือนสู่สารมันไม่ใช่สมาคม
ผมก็เลยทำยังไงดีผมศึกษาเขาบอกให้พามไปทำก็ได้หรือสีอะไรก็ได้
สวดถอนสวดถอนแล้วก็สวดส่งสวดส่งทำพิธีให้ถูกต้อง
แล้วไหว้เจ้าที่เจ้าทาง สามจุดสี่ จุดไหว้เจ้าของที่เดิมที่นี่เมื่อสามร้อยปีแปดร้อยปีชื่ออะไรนี่นะฮะ
แล้วเรื่องปัญหาที่บางทีอาจจะมีแบบไม่เข้าใจกันนี้เราจะเคลียร์ได้ไหมคะ?
ถ้าไม่เข้าใจกันเราก็ต้องค่อยคุยนะค่อยเรียกมาคุยกันถ้าปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กเราคุยกันหมด
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกิดความเหลื่อมล้ำในสมาคมตลกมันคือการมันเกิดจากความสามารถทั้งนั้น
โปรเจกต์ใหญ่ผมอยู่ในใจผมนะผมไปเจอแม่บุญธรรมแม่ที่ผมจะทำหนังเรื่องหนึ่งที่มันเป็นของตลก
เป็นโปรเจกต์ใหญ่คุยกับหม่ำอยู่ ผมจะให้สมาคมมีส่วนร่วม เออฟังพี่หยองคุยแบบนี้แล้วนะคะเป็น